คุณผู้ชมคะมากันที่กระแสเลือกตั้งกันบ้างดีกว่า
ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกัน
อย่าลืมเข้าครูหากาเลือกผู้แทนในดวงใจ
เช่นเดียวกันกับนักแสดงสาวแพทย์นับประพา
ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งในครั้งนี้

ตื่นเต้นมากกับการออกไปใช้สิทธิ์ในครั้งนี้
และอยากให้คนรุ่นใหม่ออกมาแสดงพลังของตัวเองกันเยอะๆด้วยนะคะ
คือก็รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ทุกคนตื่นตัวเยอะมาก
คนรอบข้างหรือแต่เพื่อนแพทย์ก็ถามนะ
คือเราก็ถามว่าเฮ้ยเลือกป่ะเอาจริงปีนี้ไปกันไหม
ทุกคนก็บอกว่าเลือกดีรอมั้งนานแล้ว

เชิญชวนเลยละกันนะคะก็ไปใช้สิทธิ์กัน
ก็เราเหมือนแบบเราตั้งใจแล้วก็คือ
อยากรู้ว่าแบบมันจะโดนใจหรือไม่หรืออะไรยังไง